คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่ออกมาคอเอาท์เนี่ย
โอ้โหเป็นประเด็นร้อนพูดกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
เปิดรายชื่อมาเลยดีกว่าค่ะสิบสองคนนะคะในวงการบันเทิงนะคะ
ที่ถูกยื่นเรื่องไปเพื่อให้มีการตรวจสอบว่า
มีการโพสต์ข้อความอะไรที่เป็นเท็จแล้วก็ผิดกฎหมายหรือเปล่า
สิบสองท่านนี้นะคะก็คือกรณีที่นายสนทิยาสวัสดีค่ะ
ไปยื่นเรื่องกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบานว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหน่อย
ตรวจสอบดูหน่อยว่ามีการโพสต์ข้อความที่ไม่เป็นความจริงไหม
ผิดพรบคอมไหมผิดพรกรฉุกเฉินผิดพรบโรคติดต่อหรือไม่
ครับ สิบสองท่านนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าแต่ละท่าน
พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีรายชื่อที่ถูกร้องเนี่ยนะ
มีการโพสต์กลับอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ อย่างน้องมิลลิค่ะ
คือวันนี้คือน้องเขาก็ไปมีอีกคดีนึงนะเป็นคดีเรื่องของการหมินประมาทนะคะ
เขาก็มีการโพสต์ข้อความออกมาแสดงจุดยืนอย่างต่อเนื่อง
พี่ปุ้ยพี่มนต์วันพิธีกรชื่อดังก็ออกมาโพสต์นะคะ
บอกว่าทุกวันนี้แค่จะบอกความรู้สึกตัวเองก็เสมือนผิดแล้วเหรอ
แล้วถ้าจะบอกว่ารักทุกคนนะจ๊ะจะได้หรือเปล่า
คุณตั๊กสิริพรค่ะ ก็โพสต์ว่าเราเป็นคนเราต้องพูด
พูดเพื่อคนที่เขาลำบากกว่าเราดิฉันก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่มีความเป็นคนแค่นั้นเอง
นักร้องหนุ่มที่มีรายชื่ออยู่ด้วยเนี่ยนะคะแม็กเจนมานะนะคะ
คุณมดดำคชาพาก็พูดผ่านรายการแล้วก็เนี่ยคุยกับทีมข่าวของเราด้วย
พูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่แหละตั้งแต่เมื่อวานด้วยวันนี้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าเรียกก็ไม่ไปนะเพราะคิดว่ายังไงท้ายที่สุดเนี่ย
คนที่ออกมาเรียกร้องเขาคงไม่ได้ฟ้องร้องคนในวงการบันเทิงจริงหรอก
คุณเพชรกรุณพลค่ะก็บอกว่าครั้งนี้เขาเอาจริงนะ ตั้งทีมทนายฟ้องกลับนะ
มองว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนทำได้
ถ้ารัฐบาลดีใครจะกล้าติไหม
นอกจากนี้นะคะยังมีคุณคิงก่อนบ่ายก็บอกว่าไม่ได้ตกใจที่มีรายชื่ออยู่ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าสิ่งที่โพสต์ไม่ใช่เฟคนิวส์นะคะ
ทุกวันนี้มีกินมีใช้ก็เพราะประชาชนชื่นชอบผลงาน

เดี๋ยวเรามีเสียงของคนในวงการบันเทิงบางท่านนะคะ

ใช่คนก็โทรมาถามว่าตกลงแบบฟ้องไหมตกลงฟ้องได้หรือเปล่าตกลงจะยังไงหรือว่าจะ

รวบรวมข้อมูลว่ามันเข้าข่ายกฎหมายข้อไหนที่เราสามารถฟ้องเขาได้
ป้าก็แค่แบบรู้สึกว่าก็คุณทำคนอื่นได้
คุณก็จะได้รู้บ้างเวลาที่คุณโดนมันรู้สึกยังไง
จริงผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับกับกรณีที่ถูกยื่นรายชื่อให้ตรวจสอบ
เพราะผมมั่นใจในสิ่งที่ผมโพสต์ไปว่าไม่น่าจะเข้าข่ายพรบคอมพิวเตอร์
และสิ่งที่ผมทำไปเจตนาของเราคือต้องการเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน
เพราะว่าผมตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า ผมมีชื่อทุกวันนี้ได้
เพราะประชาชนให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้น วันนี้ประชาชนก็เดือดร้อน
เขาต้องการให้เราเป็นปากเป็นเสียงให้ ผมก็ขอเลือกที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนครับ
ส่วนในสิบสองรายชื่อค่ะก็มีคุณหมักปรินคุณคิมเบอร์รี่
คุณยาย่าอุรัสยาคุณเอกชัยศรีวิชัยยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวตอบโต้อะไรนะคะ
แต่ก็มีรายชื่ออยู่ด้วยนะคะทีนี้ค่ะก็คนบันเทิงเขาก็ไม่หวั่นนะคะ
เขาก็ยังมีการออกมาแสดงความคิดเห็นต่างผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียกันอย่างต่อเนื่องเลย
อย่างในเพจข่าวของไทยรัฐนะคะก็มีคนในวงการบันเทิง
คนดังมาคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยกับมาตรการของรัฐบาลเยอะมากนะคะ
คุณผู้ชมลองไปดูในเพจข่าวของไทยรัฐคุณผู้ชมจะเห็นเลย
คนดังข้างหลังชื่อเขาจะมีติ๊กเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะ
อันนั้นคือคนที่มียอดติดตามในไอจีในเฟซบุ๊คเยอะคือคนดังจะมีติ๊กแบบเนี้ย

เหมือนว่าก็เหมือนกับว่าเขาก็เชื่อว่าการออกมาคอเอาท์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ไปละเมิดหรือว่าไปเฟคนิวอะไรอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะก็เราได้เห็นดาราดังนะคะ
อย่างคุณแต้วนัทพรก็ได้มีการโพสต์ภาพนี้ค่ะ
เป็นป้ายบิลบอร์ดนะคะครับเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะคะ
ว่าประชาชนทุกคนควรที่จะเข้าถึงวัคซีนได้นะคะ
แล้วก็มีคุณไอซ์อภิษดาก็โพสต์ข้อความนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็น
คุณน้ำชาชีระนัทนะคะก็มีข้อความฟรีสปีชนะคะ
ก็คือสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดความเห็น
นี่ค่ะเรียกดาราไปสอบว่างเหรออะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ไม่ใช่คนของพักนะ

เคยเป็นอดีตสมาชิกพักนะฮะ
รัฐมนตรีดีเอสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

คุณชัยวุฒนาคมานุสรวันนี้ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก ค่ะ
เป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบดาราคอเอาท์เนี่ย
ยืนยันว่าเท่าที่ดูการคอเอาท์ออกมาเรียกร้องต่าง
ยังไม่เข้าข่ายความผิดนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ ฝากไปยังดารานักแสดงทุกคนนะครับท่านเป็นที่รักของประชาชนท่านพูดแล้วประชาชนเชื่อท่านครับ พวกเราต้องมาช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาด
วิดให้เร็วที่สุด เราจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับ
ต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันสู้กับภัยโควิด บนพื้นฐานของความปลอดภัย ความรับผิดชอบ
ต่อสังคม มาช่วยกันนะครับ ขอบคุณ อ่าวันนี้รัฐมนตรีดีเอสก็ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าดาราคอเอาท์ตรงนี้ไม่ได้เข้าข่ายความผิดอะไร